คุณผู้ชมเรื่องนี้โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ในห้องคนเดียว
เขาท้องแก่ใกล้คลอดแล้วด้วยอะมีมิจฉาชีพค่ะทำทีเป็นขายของครับ

ตอนแรกขายน้ำยาปรับผ้านุ่มเธอก็แบบไม่อยากได้
อีกรายนึงน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันเข้ามาก็ขายสินค้าอีกกระทงกระทะอะไรอย่างนี้
เธอก็บอกไม่มีเงินซื้อหรอกสุดท้ายบอกว่าก็นี่ไง
เอาเงินในกระปุกออมสินมาซื้อก็ได้ราคาสี่พัน
ได้เงินไปจากกระปุกออมสินเธอเลยนะคะ
แล้วเธอเสียใจมากเพราะว่าเงินในกระปุกออมสินสี่พันบาทนี้เธอเก็บเอาไว้จะเป็นค่าทำคลอดให้ลูกอะค่ะ
ใกล้คลอดแล้วด้วยนี่ค่ะช่วงบ่ายเมื่อวานในห้องเช่าในพื้นที่หมู่สี่
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนางสาวนานยอนอายุยี่สิบปีเป็นชาวไทยใหญ่นะคะ
ท้องแก่ใกล้คลอดอยู่ห้องคนเดียวมีผู้หญิงคนนึงเป็นมิจฉาชีพ
ทำทีมาเสนอขายของมาถึงในห้องเลยขายน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เธอก็บอกว่าเธอไม่เอา คนขายก็พยายามขอว่าอุดหนุนหน่อยเถอะซื้อหน่อยเถอะ
ถุงละบาทเดียวเธอก็เห็นใจอะซื้อห้าซอง คนขายเอามาให้หกซอง
บอกว่าอะหกซองห้าบาทเธอจ่ายเงินเป็นแบงค์ยี่สิบ
ไม่ทอนเงินให้เธอด้วย แต่ว่าเธอบอกว่าเธอเห็นว่ามีสติกเกอร์
ติดข้างหลังซองสินค้าราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เธอก็ตกใจเธอเลยบอกว่างั้นไม่เอาของแล้วดีกว่า
เพราะเธอกลัวว่าไปมาจะมาเก็บตังค์เธอ๑๙๐๐บาทหรือเปล่า
สักพักหนึ่งมีผู้หญิงอีกคน เข้ามาในห้อง
คราวนี้มาขายกระทะไฟฟ้ากับเตาแก๊สไฟฟ้าเป็นแก๊งเหร
แล้วพยายามแบบ อยากให้เธอซื้อให้ได้อะ ขายแกมกดดันแกมบังคับ นี่ไงฮะ
แล้วบอกเธอว่าเนี่ยสี่พัน เธอบอกไม่เอาไม่มีเงิน
สุดท้ายคนขายบอกว่าก็เนี่ยเอาเงินในกระปุกออมสินมาจ่ายก็ได้
แล้วก็ข่มขู่เธอแบบบังคับเธอค่ะบังคับให้เธอซื้อของอะ

หนูก็บอกว่ามีไม่ถึงสองพันค่ะพี่หนูก็ต้องเก็บไว้ทำคลอดอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ยอมอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมอย่างนี้
แล้วก็โทรหาอีกคนนึงที่หยิบไม้หยิบค้อนเนี่ยเขาเรียก
หยิบค้อนเข้ามาตีกุญแจ ออมสินหนูอะค่ะหนูก็เลยว่าพี่หนูต้องเก็บไว้ทำคลอดนะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบงค์พันหนูมันจะ อันโผล่ออกมาสองใบแล้วก็หนูกำไว้อย่างเงี้ย
แล้วก็เขาดึงจากมือหนูสองพันหนูก็บอกว่า พี่พอแล้วมั้งหนูก็พูดอย่างนี้ค่ะ
หนูไม่มีตังค์หนูต้องเก็บไว้ทำคลอดหนูร้องไห้เขาก็ไม่ยอมค่ะ
หนูก็กอดออมสินหนูร้องไห้แล้วเขาก็ดึงออกไปเขาดึงอีกสองพันแล้วก็หนูก็อุ้มอุ้มออมสินหนูร้องไห้
แล้วก็เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เดินออกไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม มาขายของเขาค่ะ
อย่างนี้มัน แต่มันข่มขู่เขาค่ะ แล้วเอาเงินไปจากมือ จริงดึงเงินจากมือเอาเงินจากออมสินเข้าไปแบบเนี้ย กันโชคแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยทิ้งของเอาไว้นะกระทะไฟฟ้าเตาแก๊สไฟฟ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรที่มาเสนอขายอะนะ ครับ
แล้วก็ออกไปเลยเอาเงินเธอไปสี่พัน เธอก็นั่งร้องไห้
รอสามีกลับมาเอาหลักฐานทั้งหมดนี้นะคะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.สารพี
สามีของผู้เสียหายชื่อว่านายทุนเขาบอกว่าตัวเขามีอาชีพทำงานก่อสร้าง
หลังเลิกงานกลับมาถึงห้องภรรยาก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง
สามีบอกตกใจมากเงินทั้งหมดคือเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบ
เตรียมจะทำคลอดลูกครับอีกไม่ถึงสิบวันจะคลอดแล้วนะคะ
อ่าแต่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบเนี้ย
เพราะว่าที่เขตของเชียงใหม่โดนกันหลายคนเลยครับ โดนกันหลายอำเภอด้วย
แล้วก็ส่วนมากที่เขาจะโดนที่เขาจะเลย หาเป้าหมายก็คือคนคนแก่ที่เขาอยู่บ้าน
แล้วก็ผู้หญิงที่เขาอยู่บ้านคนเดียวประมาณนี้ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจพี่เขาไม่น่าทำกันแบบนี้เพราะอีกอย่างลูกผมก็จะคลอดอยู่แล้ว
เขามาทำแบบนี้ที่จริงเขาน่าจะไปทำงานอย่างอื่นได้นะพี่
เขามาทำแบบนี้มันกว่าผมจะหาเงินมาได้แต่ละบาทกว่าจะสะสมได้แล้วเขามาแบบ
เอาไปเงินสำหรับบางคนเงินสี่พันมันอาจจะไม่มากแต่ของผมมันมากนะพี่เพราะว่า
กว่าผมจะหามาได้มันเสียหยาดเหงื่อเยอะ อืมผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจ
จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าคนในพื้นที่เริ่มคุยกันแล้วครับ
ไปก่อเหตุมาหลายรายแล้วนะคะแล้วส่วนใหญ่จะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง
อยู่บ้านคนเดียวเป็นผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพังแล้วก็ไปบังคับขายของ
เอาเงินเขาแบบเนี้ยคือถ้าไม่บังคับเขาก็คงอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนวุ่นวาย
ทำเป็นให้ดูยุ่งไปหลายหลายคนแล้วก็ถึงเวลาอ้าวเสียเงินไปแล้วใช่นะ